ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้มีมติอนุมัติร่างกฎกระทรวงสาธารณสุข
ว่าด้วยการผลิตจำหน่ายนำเข้าส่งออกกัญชาเพื่อใช้ทางการแพทย์นะครับ
ขณะที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ออกมาเตือนผู้ใช้สารสกัดกัญชา

หลังจากมีผู้ใช้รักษาโรคกว่าสิบคนที่ใช้อย่างผิดวิธีและเกินขนาด
จนต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

คณะรัฐมนตรีมีมติรับหลักการร่างกฎกระทรวง
การขออนุญาตผลิตนำเข้าส่งออกและจำหน่าย
หรือมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษ

มีสาระสำคัญคือกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการ

เพื่อการควบคุมและกำกับดูแลที่เข้มงวด
ป้องกันการนำกัญชาไปใช้ในทางที่ผิด
ซึ่งคณะกรรมการยาเสพติดให้โทษได้เห็นชอบ
และรับฟังความเห็นจากผู้มีส่วนได้เสีย
ห้า เฉพาะกัญชาสำหรับคนไข้เฉพาะรายของผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ หรือหมอพื้นบ้านตามกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพการแพทย์แผนไทย หก เพื่อรักษาโรคกรณีจำเป็นสำหรับผู้ป่วยเฉพาะราย สุดท้าย เจ็ด ก็คือกรณีผู้ป่วยเดินทางระหว่างประเทศ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุด
เกี่ยวกับสถานการณ์กัญชาเพื่อรักษาโรค
พบว่ามีผู้ป่วยไปซื้อสารสกัดกัญชา
ที่มีขายในท้องตลาดมารักษาเอง
นายอิสรานานาวิชิตผู้ช่วยนายแพทย์

ที่ซื้อสารสกัดกัญชาจากท้องตลาด
หรือสื่อสังคมออนไลน์ที่โฆษณาโอ้อวดเกินจริง
มาให้ผู้ป่วยรักษาเองอาจจะเป็นอันตราย

ญาติได้นำตัวส่งมารักษายังโรงพยาบาล
ของรัฐในจังหวัดเชียงใหม่แล้วนับสิบราย

ต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์เท่านั้น
และในประเทศไทยยังไม่มีงานวิจัยใดๆออกมารับรอง
น้ำมันกัญชาสามารถรักษาโรคได้
ส่วนกรณีที่นายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ให้สัมภาษณ์ว่าการเปิดกัญชาเสรีในประเทศไทย

ยังมีผู้ติดยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ที่มีกระแสข่าวว่าอาจจะมานั่งรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงสาธารณสุขระบุว่าเห็นต่าง

กระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่ให้ความรู้กับประชาชน

และต่อยอดภูมิปัญญาแพทย์แผนไทย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน